คุณผู้ชมคะเราตามตัวคนร้ายกันหน่อยดีกว่า
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะคือข่าวนี้ก็พูดถึงกันอยู่สองสามวันแล้วนะคะ
ที่มีคนร้ายบุกไปฉุดเด็กผู้หญิงอายุสิบสองปี
ที่ไปเฝ้าร้านต้นไม้คือเขาขายต้นไม้อยู่ริมถนนนะคะ
คือริมถนนนะ ไปฉุดไปปาดด้านหลัง ครับ
แล้วพยายามที่จะลวนลามล่วงละเมิด
เขาก็สู้สะบัดวิ่งหนีมาฟ้องญาติแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ
คนร้ายมันก็วิ่งหนีไปเนี่ยค่ะยังพยายามตามตัวคนร้ายอยู่นะคะ
เหตุการณ์ที่กาญจนบุรีนะคะวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
รอบจุดที่มันเกิดเหตุนะคะก็จะเป็นไร่มันสำปะหลัง
มันกว้างมากเป็นร้อยไร่เป็นรอยต่อกับภูเขาด้วยนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับแม่ของเด็กแม่ของเด็กผู้หญิงวัยสิบสองผู้เสียหายอะค่ะ
แม่บอกว่าวันเกิดเหตุคือสิบหกมกราคม แม่ไปส่งต้นไม้ให้ลูกค้า
ลูกสาววัยสิบสองเฝ้าร้านคนเดียวบ่ายสามโมงลูกสาวโทรศัพท์
ร้องไห้เลยโทรศัพท์หาแม่แม่ก็รีบกลับมาดู

ลูกสาวเล่าให้แม่ฟังว่าตอนเฝ้าร้านมีผู้ชาย
เอาผ้าคล้ายกับเป็นเสื้อยืดอะค่ะโพกหัวปิดบังใบหน้า
เดินมาทางหลังร้านตบหน้าแล้วอุ้มไปเลย

จากนั้นก็รีบมุดลุดหนามหนีไป
เพราะว่าลูกสาวแม่ต่อสู้ขัดขืน

แต่ลูกสาวแม่จำหน้าคนร้ายได้นะ

รูปภัณฑ์สันธารก็คือผิวดำแดง

อายุน่าจะอยู่ในช่วง สามสิบสี่สิบ ประมาณนี้
มีเสื้อสีดำคลุมหัวใส่แว่นกันฝุ่น

เพราะว่าเขาหยิบมือถือมาพยายามจะถ่ายคลิปอะค่ะ

คนร้ายไม่พูดอะไรเลยนะคุณผู้ชม

แม่บอกว่าก่อนจะเกิดเรื่องสองสามวัน
คนงานเห็นผู้ชายลักษณะใกล้เคียงแบบนี้
ใกล้เคียงกับคนร้ายมายืนอยู่หลังร้าน
ก็เลยสงสัยว่าคนร้ายมาดูลาดเหลาก่อนหรือเปล่า
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใคร
วันเกิดเหตุมีคนงานทำงานอยู่ที่ไร่มันสัมปะหลังด้วยนะคะ
แต่เอารูปคนงานให้ลูกสาวดูลูกสาวบอกไม่ใช่อะ

มันตั้งหลายวันแล้วอยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้

เชื่อว่าตำรวจน่าจะจับคนร้ายได้แน่
แล้วก็หนีออกไปทางด้านข้างป่ามัน
คือเราเราไม่แน่ใจว่าเขาเห็นคนงานของหนูก่อนหรือเปล่า

อ้อมมาจะดูว่าเป็นใครก็หายไปแล้ว

ทีมข่าวได้เบาะแสจากในมนต์คนในพื้นที่ค่ะ
บอกว่าพอรู้รูปภัณฑ์ของคนร้ายเนี่ยนะคะคือตอนเก้า โมงเช้า ของวันที่สิบเจ็ด มกราคมวิ่ง กรวยขึ้น ไปเนี่ยครับ ครับ
ตัวเองไปดูนกที่ตีนหุบ ตะเพียน ห่างจาก จุดเกิด เหตุไปประมาณสามกิโลขึ้น โก สูงขึ้นไป
เห็นผู้ชาย คนนึง มันดูน่า สงสัย มากเลย ค่ะ ลอยมีทั้งลอยวิ่งขึ้น กิโล
หมวกแก๊ปใส่เสื้อดำใส่กางเกงขายาวสีน้ำตาลยืนคุยโทรศัพท์
แล้วคนร้ายวิ่งขึ้นเขาไปเลย
มนต์บอกผมมารีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านรีบแจ้งตำรวจแล้วพยายามจะวิ่งตามขึ้นไป
แต่ไม่เจอตัว ตกเย็นมีคนไปเจอผู้ชายคนนึงน่าสงสัยเหมือนกันน่าจะเป็นคนเดียวกัน
หลบอยู่ในท่อค่ะไปหลบอยู่ในท่อใกล้ใกล้กับวัดท่ามะเกลือ
ในมนต์บอกว่าคนร้ายต้องเป็นคนในพื้นที่
เพราะว่าจุดเกิดเหตุกับจุดที่เจอผู้ชาย
ต้องสงสัยที่คาดว่าเป็นคนร้ายเนี่ยค่ะ

คือถ้าเป็นคนนอกไม่น่าจะรู้เส้นทางลัดเลาะหลบหนีในพื้นที่ตรงนี้
วิ่งกวดขึ้นไปเนี่ยครับ ครับ ขึ้นไปไหม วิ่งกวดขึ้นไปประมาณสัก
ทางตำรวจสพ เมือง กาญจนบุรีและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลัก ฐานก็ลง วิ่งกวดขึ้นไปเนี่ยครับ ครับ

บล้อมพื้นที่ไร่มันสัมปะหลังและที่ชายเขา

ซึ่งทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
แต่ยังไม่เจอตัวคนร้าย
อยู่ดีตำรวจบุกมาที่วัดนะครับ
วัดมงคลประสิทธิ์อยู่ที่ตำบลนาโพอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วก็มาจับกลุ่มดำเนินคดีกับเจ้าอาวาสวัด

หลังจากมีหลักฐานว่าใช้ขนมหลอกล่อลวงเด็กหญิงสองคนพี่น้องมาทำอนาจารในกุฏิ
แล้วถ่ายรูปถ่ายคลิปเอาไว้แบล็คเมลด้วยนะครับ
นี่ฮะพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผบตรไปกับชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคสี่

นำหมายสารจังหวัดมหาสารคามไปจับกลุ่มพระอธิการถนอมครุธรรมโมอายุหกสิบหกปีแล้ว
เป็นเจ้าวาดวัดมงคลประสิทธิ์อยู่ที่ตำบลนาโพอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
หลังจากมีหลักฐานว่าพระอธิการถนอมหลอกเด็กผู้หญิงมาทำอนาจารย์ในกุฏิ
คือหลายครั้งหลายหนนะฮะแต่ว่าล่าสุดเป็นเด็กหญิงสองพี่น้อง
แล้วท่านผู้ชมฮะอายุสามขวบกับแปดขวบ

จากการสอบสวนพระอธิการถนอม บวชมาสิบเก้าพรรษา
รับว่าได้ถ่ายภาพแล้วก็ทำอนาจารย์เด็กจริง
ทำมาหลายครั้งโดยใช้ขนมกับเงินเนี่ยล่อเด็กให้มาหาที่กุฏิ
แล้วก็จะทำอนาจารย์เด็กหญิงก่อนจะถ่ายคลิปเอาไว้
หลังก่อเหตุก็จะให้เงินกับขนมเด็ก
คือเจ้าหน้าที่ก็เลยเอามือถือมาตรวจสอบโอ้โห
คือในโทรศัพท์มือถือของพระอธิการถนอมเนี่ย
โป๊คลิปเปลือยของเด็กผู้หญิงรูปภาพต่าง
ว่ามันเยอะมาก มันเยอะมากนี่นะฮะ
แต่แกอ้างบอกโอ๊ยไม่ใช่ของอัตมาหรอก
มีหลวงตาแขกส่งมาให้ ก็เลยเซฟเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
นี่จากที่ขอหมายสารสองคนตรวจสอบพบเพิ่มเป็นสามนะฮะ
ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้อีกเท่าไหร่ถูกจับศึกเรียบร้อยนะครับ
ถูกแจ้งสองข้อหาคือความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
นำเข้าข้อมูลลามกอนาจารย์แล้วก็เรื่องพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปจากบิดามารดาเพื่อทำอนาจารย์ด้วย แล้วก็พาไปชี้จุดทำแผนเรียบร้อย ค่ะ
จับศึกเรียบร้อยนะครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่วัดมงคลประสิทธิ์นะฮะท่านผู้ชมครับ
อยู่ที่ตำบลนาโพอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ได้คุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่คือทางชาวบ้านหรือว่า
ในพื้นที่เนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเลยนะ
เขาไม่รู้เลยว่าโอ้โห นี่เจ้าวาดวัดในพื้นที่นี่ก่อเหตุอย่างนี้เลยเหรอ
แต่ก็มองว่าส่วนหนึ่งส่วนใหญ่อาจจะไปก่อเหตุนอกพื้นที่หรือเปล่า
เพราะว่าอดีตเจ้าวาดวัดอะนะก็คือที่ถูกจับศึกไปเนี่ย
ชอบขับรถออกไปนอกวัดบ่อย บางทีถามหลวงพ่อจะไปไหน
บอกจะไปสอนหนังสือเด็ก ก่อนจะมาแกก็ ก็ได้ยิน
เรื่องเรื่องเด็กนี่แหละ ประมาณว่า อะไรล่ะ ไอ้ชอบแกชอบเป็นคนรักเด็กเนาะ ก็เห็น อยู่ช่วงหนึ่งว่าเขียนจดหมายหาเด็กนี่แหละประมาณนี้แหละไม่รู้ว่าใครได้ได้ยินอยู่ ประมาณแว่วๆอยู่อย่างนี้แหละ คือจะอยู่รูปเดียวเพราะว่า ส่วนมากแกจะไปไหนแกจะเดินทางไปคนเดียวรูปเดียว อยู่รูปเดียว
มีพระอยู่รูปเดียวฮะก็เลยเป็นเจ้าวาดไปด้วยเลย
เดี๋ยวต้องหาเจ้าวาดใหม่นะฮะหรือว่าหารักษาการมานะครับ
ชาวบ้านจะได้เข้าวัดทำบุญกันได้
อดีตวัยยาวัชกรของวัดบอกว่าตกใจเหมือนกันนะครับ
พอทราบข่าวเนี่ยนะ
ก็มีข้อสังเกตก่อนหน้านี้ก็คืออดีตเจ้าวาดที่ถูกจับศึกเนี่ย
ไปเข้าพิธีปริวาสกรรมหรือว่าอยู่กรรมเนี่ยเยอะมาก
คือพิธีนี้เนี่ยจะมีเอาไว้สำหรับพระที่แบบอาบัติสังฆพิเศษ
ไม่ถึงขั้นปราชิกจะลองจากปราชิก
อย่างเช่นทำน้ำอสุจิเคลื่อนไปพูดจาแทะโลมยุ่งเกี่ยวกับหญิงสาวเนี่ย
คือแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมไปเข้าพิธีนี้บ่อยมาก เข้ากรรมนี่ บ่อย
จนผมสงสัยว่าไปอะไรไปเข้ากรรมอะไร หมายถึงว่าแกไปทุกปีไหมป
ไปทุกปี ปีละหลายหลายครั้ง
แล้วพ่อตั้งข้อสังเกตไหมเอ๊ะพระถ้าไม่ทำผิดไม่สังฆาทิเศษไม่อาบัติปาราชิกหรือ ผมเคยถามอะ ผมเคยถามด้วย

ก็ไปเพื่อปฏิบัติธรรมอยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติได้ก็ไปเพื่อปฏิบัติธรรมนั่นแหละ แกก็ไปของแก ก็ถ้าไปเข้าปริวาสกรรมเนี่ยนะ ก็ต้องพระผิดอาบัติละถึงไป แล้วพฤติกรรมแกเป็นไง

เพราะว่าแม่แม่มาวัดกลางเลยเศร้าก็มา
ทุกวันกลางวันก็มา
ไม่มีอะไรผิดปกติเลย
เป็นคนรักเด็กรักอะไรไหมพฤติกรรมแบบนั้น

ตอนเป็นพระนี่มีไหมเลี้ยงดูเด็กอะไรอย่างเงี้ยเห็นใคร
มาที่นี่ไม่ไม่มีเลี้ยงดูเด็กที่ไหนนะ
แต่อยู่ที่อื่นไม่รู้เลย
พี่สาวอดีตเจ้าวาดบอกก็เห็นว่าดูรักเด็กดี
ไม่รู้ว่าจะโอ้โหไปทำแบบนี้นะฮะ